รับภาพกันมาเลยใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วกังวลว่าพอยุบสภาไปแล้วจะกระทบกับสิทธิของคุณหรือเปล่า
เดี๋ยวมาฟังกันนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีลูกๆหลานๆแล้วอยากจะให้ออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ
ฟังดีๆเลยวันนี้มีรายละเอียดให้ฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ใครที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับแล้วหวั่นว่าการยุบสภาเนี่ยมันจะมากระทบหรือว่าต้องเลื่อนหรือเปล่า
กระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อโครงการแน่นอนครับ โดยกระบวนการทั้งการยืนยันตัวตน การใช้สิทธิและการยื่นอุทธรณ์ยังเป็นไปตามกำหนดเดิมครับ
โดยผู้ได้รับสิทธิสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารธกสทุกสาขาครับ
หากยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ก็จะได้เงินเข้าบัญชีวันที่ หนึ่ง เมษายน หากยืนยันไม่ทันก็จะได้รับเงินย้อนหลังในเดือนถัดไปนะครับ
ส่วนใครที่ต้องอุทธรณ์สิทธิเนี่ยต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะครับ
ได้เชิญชวนผู้ปกครองออมเงินให้กับลูกหลานหรือว่านักเรียนมัธยมอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป ไปจนถึงอายุ สามสิบ
ปี วางแผนความมั่นคงทางการเงินในอนาคตเดือนละ สามร้อย บาทครับ
เดือนถัดไปจะได้รับเงินสมทบเพิ่มจากรัฐบาล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
โดยสมาชิกสามารถออมเงินกับกอชได้สูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
เงินออมสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
และไม่จำเป็นต้องออมเท่ากันทุกปีครับ
ง่ายแค่เป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติและหักเงินเข้าบัญชีอัตโนมัติครับ
ถ้าสนใจก็ถามได้ผ่านแอปของกอชนะครับ
หรือว่าสายด่วนเขาก็มีเหมือนกัน ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ
และเรื่องนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ครับ
โดยสำนักงานประกันสังคมได้ร่วมมือกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
เปิดโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อประกันตน
สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงื่อนไขก็คือ
ต้องประกันตนขั้นต่ำหกเดือนและมีวงเงินเหลือไม่เกินสองล้านบาท
สามารถจะยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปีที่ผ่านมานะครับ
ไปจนถึง สิบเก้า ธันวาคมปีนี้และทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นครับ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีใน ห้า ปีแรกครับ
ถ้าสนใจก็สอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคม
โทร หนึ่งห้าศูนย์หก หรือว่าทอสโทร ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ